ตามกันต่อที่เรื่องเหตุการณ์นี้กันเลยก็แล้วกันนะคะ
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของการจอดรถ
การแย่งที่จอดรถการจอดรถ ขวางครับ
เกิดขึ้นในบริษัทนะคะที่เป็นลานจอดรถของตู้คอนเทนเนอร์บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
เหมือนกับว่าจริงก็เป็นคนทำงานด้วยกัน

แต่มีปัญหากันแค่เรื่องนี้เถียงกันไปเถียงกันมา

จนมีคนเจ็บหนึ่งตายหนึ่งนะคะเหตุการณ์นี้
จริงมันมีกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
ที่เกิดขึ้นอยู่ในลานจอดรถแห่งนี้นะคะ
ภาพวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้ตอนเวลาสักประมาณเก้าโมงหน่อย

จอดรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ของบริษัทนี้ค่ะ
อยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ตัวคนก่อเหตุที่ใช้อาวุธปืนยิงเพื่อนด้วยกัน
ก็คือนายพิเศษนะคะลิขิตสันติพงศ์อายุสามสิบแปดปี
เจ้าตัวเนี่ยขับรถเก๋งเข้ามาค่ะสีบรอนเทา
พอเข้ามาถึงในลานจอดอย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นเขามาจอดเสร็จปุ๊บ
เขาก็ลงจากรถมีปากเสียงกับนายออย
ซึ่งในออยจริงๆเนี่ยนะคะยังอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง
ตัวในออยเนี่ยนะคะพอมีเถียงเถียงกันเสร็จ
ภรรยาของตัวผู้ก่อเหตุพยายามจะเข้ามาห้าม
แต่สุดท้ายนายพิเศษคนก่อเหตุอยู่ดีก็คว้าปืนลูกซองจากในรถ
ออกมากระหน่ำยิงนะคะในออยอายุสิบเจ็ดปีจนเสียชีวิต
ไม่พอนะคะพอยิงออยแล้วปุ๊บ
ตาของนายออยเนี่ยพยายามจะเข้ามาห้าม
ชื่อว่านายประสิทธิ์อายุหกสิบเอ็ดปี
กลายเป็นผู้ก่อเหตุในพิเศษค่ะ

ตาของในออยวิ่งหนีไปขึ้นรถบรรทุกที่จอดอยู่
แต่ตัวนายพิเศษเนี่ยตามไปยิง
จนตาของนายออยตาของคนตายอะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัส
จังหวะดูภาพนะที่เขาวิ่งหนีไป
ตำรวจสภบางแก้วไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
อย่างที่บอกว่าศพของนายออยอายุสิบเจ็ดปี
ตรวจสอบเบื้องต้นมีแผลถูกยิงเข้าที่สีข้าง

นายพิเศษคนก่อเหตุเขาไม่ได้หลบหนีไปไหนนะ

ก็ให้การกับตำรวจค่ะว่าเขาคับแค้นใจ
เขาบอกว่าอะไรเขาบอกคืนก่อนอะ
ของวันที่สิบมีนาคมก่อนวันที่เขาจะมาก่อเหตุ
ช่วงเวลาสองทุ่มเขามีปัญหากับคนตาย
ก็คือในออยที่อายุสิบเจ็ดนะคะ เรื่องที่จอดรถ ครับ
แล้วเขาอ้างอันนี้ตามคำกล่าวอ้างของเขานะ

เขาเล่าว่าในออยคนตายเนี่ยมาพูดข่มขู่เขา
ลักษณะบอกว่าจะเอามีดเอาปืนมาขู่เขานะ

แต่คนตายยังถือมีดจะมาทำร้ายตัวเขา
เขาพูดแบบนี้นะแต่คนตายพูดอะไรไม่ได้แล้วนะคะ
วันที่เกิดเหตุนั่นแหละเขาตั้งใจจะมาลาออก
เขาใช้คำนี้แต่บังเอิญไปเจอกับนายออยเข้า
แล้วก็เลยเข้าไปพูดคุยถามกันจนมีปากเสียง
สุดท้ายเขาโมโหเพราะถูกด่าบุพการี
ก็เลยเอาปืนยิงค่ะ ไม่ได้ท้าทายครับ
จะไปใส่ความเขางั้นพี่คือผมทำเขาก็จริงอะนี่เราขอพูดความเป็นจริงเขาขับเข้าไปเนี่ยผมก็ถามเขาเลยว่าเฮ้ยเมื่อวานเนี่ยที่ว่าถามว่าเนี่ยจะเอามีดเอาปืนเนี่ย สรุปยังไงผมก็ถามเนี่ยผมบอกผมอยากได้ทั้งมีดทั้งปืนเลยไหนมึงจัดมาเด้ผมบอกเงี้ย แต่มันเขาบอกเฮ้ยมันก็เริ่มแบบเดี๋ยวออกไปข้างนอกออกไปอะไรเงี้ย จนมันก็มีพูดกันไปพูดกันมาน่ะ
จนมันก็ลั่นบุพการีพี่มันก็เลยเกิดเป็นชนวนเหตุแค่นั้นนะครับ
คือเอาจริงเหมือนกับมีปัญหาการเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กมากเลยนะ
เกี่ยวกับเรื่องที่จอดรถตามมาซึ่งการท้าทายกัน
สุดท้ายก็จบที่การยิงแล้วมีคนตายเกิดขึ้นนะคะ
ทีมข่าวของเรามีกล้องวงจรปิดช่วงเวลาสองทุ่มของคืนวันที่สิบด้วยนะคะ
เป็นชนวนต้นเหตุตัวที่เขาอ้างนี่แหละในพิเศษที่เขาอ้างว่าคืนวันนั้นก่อนที่เขาจะมาก่อเหตุยิง

ใช่แล้วบอกว่าไปเถียงกันมาอันนี้เราได้กล้องมาของวันที่สิบ
ตอนนั้นเห็นเลยนะภาพเนี่ยเหมือนมีมีปัญหาการเถียงกันระหว่างทั้งสองฝ่าย
เห็นนายประสิทธิ์เนี่ยตาของคนตายก็คือตาของนายออยขับรถมาจอดที่ประตูทางเข้าออกบริษัท
เขียนใบลงเวลางานค่ะก่อนที่รถของนายพิเศษเนี่ยเขาจะต่อท้ายอยู่คุณเห็นไหม
เพราะเขาขับรถบรรทุกทั้งคู่ จากนั้นรถของคุณตาของนายออยนายประสิทธิ์จะตีโค้งออกจากบริษัทแต่เลี้ยวไม่พ้น อืม
มันก็เป็นแค่ว่าเดินมาบอก บอกนายพิเศษบอกขยับรถให้หน่อยได้ไหม จะถอย หลัง ครับ เอามันก็แค่นี้เอ
ก็มันไปไม่พ้น จังหวะนั้นนายพิเศษไม่พอใจนี่แหละค่ะ นี่ไงเดินมาบอกเนี่ย
แล้วโมโหนายประสิทธิ์คนที่เป็นตาของคนตายตบเข้าไปที่กระจกหน้ารถ
เพราะมาจากการเถียงกันแต่ไม่ได้ถึงขั้นทำร้ายร่างกายนะ
ก่อนที่นายพิเศษจะขับรถแซงซ้ายออกไป นายประสิทธิ์ก็ขับตามไป
มันน่าจะเป็นชนวนจากวันนั้นหรือเปล่าเขาก็มองกันแบบนี้

ใช่ ทีนี้ตอนนี้ผู้ก่อเหตุถูกแจ้งข้อหานะคะ อืม
ฆ่าคนตายโดยเจตนาและข้อหาเรื่องของการพกพาอาวุธปืน
ต้องเดิมเนินคดีละค่ะมันมีคนตายเกิดขึ้นเลยนะ
จริงมันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยเนอะ ทำงานด้วยกันนะฮะ ใช่ ค่ะ มาดู